ส่วนอีกหนึ่งอันตรายครับก็คือโรคประจำตัว

ครับ กว่าจะไปเจออีกทีนี่คือร่างเนี่ยเน่าเหม็นแล้วขึ้นอืดแล้ว
กลิ่นเป็นตัวบอกให้เพื่อนบ้าน

ยดสยองครับเพราะว่าอะไรมีตัวเงินตัวทองเนี่ยนะฮะตัวเขื่องตัวใหญ่เลยกำลังแทะกัดกินซากศพ ไล่ไม่ไปด้วยนะฮะ ต้องเอาไม้ตีไม้เคาะมันถึงจะไปดูครับ แลบลิ้นสู้กล้องด้วยฮะ ไปเลย
ประสานมาโดยตำรวจนะครับบอกว่า เออไปตรวจสอบบ้านหลังนี้กันหน่อย ค่ะ
ก็เป็นลักษณะเหมือนกับห้องเช่านี่นะฮะไปเจอศพของผู้ชายคนนี้อยู่ในห้องน้ำครับ
ห้องน้ำจะเห็นว่าเป็นลักษณะเหมือนซ่วมซึม
แล้วก็ตายอยู่ในห้องน้ำตรงนี้
ผนังประตูทำด้วยสังกษีมีขึ้นสนิมบ้างเนี่ยนะฮะ

บ้านหลังนี้ ไม่มีเลขที่อยู่ในชุมชนคลองเตยยัง
ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ตายมาไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม วันดูจากสภาพศพแล้ว
ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าโรคประจำตัวด้วย
ที่ช็อกนอกจากเห็นภาพศพ
ก็คือนี่แหละฮะตัวเงินตัวทอง
มีสองตัวครับกำลังแย่งกันแทะร่างศพเลยฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงกว่าที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพักท่าเรือ
และเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไปตรวจสอบ
เบื้องต้นข้อมูลรายงานบอกว่าผู้ตายน่าจะเป็นโรคความดัน
แล้วจู่เข้าห้องน้ำอาจจะโรคกำเริบหรืออย่างไร
ก็เลยตายอยู่ตรงนี้โดยที่ไม่มีใครรู้นะฮะ
ทราบชื่อว่านายบุญเรืองอายุห้า

คุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่พอไล่ตัวเงินตัวทองให้มันหนีลงน้ำไปเรียบร้อยแล้ว

นายบุญเรืองเนี่ยส่งชนะสูตรต่อไปว่า
คอนเฟิร์มหน่อยตกลงแล้วตายเพราะโรคประจำตัวกำเริบจริงหรือไม่อย่างไร
ชาวบ้านแถวนั้นเล่าให้ฟังแบบนี้ครับคุณผู้ชมคุณมิ้น
ผู้ตายมีอาชีพคือวิ่งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ทุกวันก็จะออกจากบ้านไปวิ่งรถมอเตอร์ไซค์รับส่งผู้โดยสาร
แต่เอ๊ะสองสามวันที่ผ่านมาไม่เห็นออกจากบ้านเลย
ผิดสังเกตแล้วนะ อันนี้ก็ต้องชื่นชมว่าเพื่อนบ้านเนี่ยใส่ใจดูแลกัน

หลังมันมีกลิ่นเหม็นโชยลอยออกมาจากบ้านของผู้ตายฮะ

ยกหู หนึ่งเก้าหนึ่ง คุณตำรวจตรวจสอบหน่อย
กู้ภัยมาตรวจสอบหน่อยก็เลยไปเจอเจอเหตุการณ์ที่สุดทเวทนา
คุณเบิร์ตวีรยุทธ์ครับนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านพาไปดูเชื่อไหมคุณมิ้นคุณผู้ชม
ไอ้เจ้าตัวเงินตัวทองเนี่ยตอนเจอครั้งแรกที่กู้ภัยเจอเนี่ยสองตัวใช่ไหมฮะ
เราเดินไปชาวบ้านพาไปเนี่ยหนึ่งในสองเนี่ยมันยังอยู่รอเลยนะฮะ

นี่เหรอตัวนี้เหรอโอ้โหโอ้โห
นอนแบบเอามือเกยค้างอย่างเอาหน้าเกยค้าง
คางเกย มือ เออ คาง เกยเท้าแบบ นี้
นอนเหมือนแบบไม่เคลื่อนไหวแล้วอิ่มแปร่แล้ว นี่ โอ้โฮ

ชาวบ้านบอกนี่เลยไอ้ตัวนี้เลยเป็นหนึ่งในสองที่มาแทะศพของบุญเรือง

เจ้าหน้าที่กู้ภัยเล่าต่อครับเมื่อกี้ชาวบ้านพาไปชี้ให้ดูนะ
กู้ภัยบอกว่าพอรู้ว่ามีคนตายก็เลยรีบมาตรวจสอบ
แล้วก็มาเจอเจอภาพแบบนั้นเขาบอกเลยนะฮะว่าคือ
มันไม่ยอมคลานออกไปด้วยนะตอนแรกมันสู้คนเหมือนกันนะ

ก็คงหิวแล้วค่ะอาหารอยู่ตรงหน้าจะให้ใครมาไล่ยอมไปง่ายได้ยังไง
แล้วขออภัยคุณผู้ชมนะครับสภาพของศพเนี่ย
บางส่วนเนี่ยแหว่งไปนะขาข้างขวา
แล้วก็ส่วนหัวบางจุดเนี่ยถูกแทะไปฮะ
ผมเข้ามาถึงเนี่ยก็มีตัวเงินตัวทองรับแจ้งจากประชาชนในนี้
กำลังกินศพอยู่ประมาณสองตัว
ก็พวกผมก็มาแล้วก็เจ้าหน้าที่เอ่อเป็นเป็นบ้านอยู่แถวนี้
ก็เข้ามาช่วยกันไล่ครับผม
โอ้โดนกัดช่วงขาแล้วท้อง
หูตามตัวตามหน้าหมดเลยครับผม
กัดหูกัดต้นคอหมดครับผม
สยองครับผมเพราะว่าตัวใหญ่มาก
แล้วก็เราก็พยายามไล่แล้วทำดีแล้วอะเนาะอาจารย์

บอกว่าจริงผู้ตายเนี่ยลูกเมียอยู่ต่างจังหวัดนะ
และผู้ตายเขามีโรคประจำตัวคือความดัน
วันก่อนเพิ่งจะโทรคุยกับผู้ตายเอ่ย

แต่เขาปฏิเสธครับบอกว่าขอทำงานอีกนิดนะพี่

รู้อีกทีอ้าวตายซะแล้วครับ
มันมีรางสังหรณ์อะไรในครั้งนั้นที่เราคุยกับเขาไหมครับ ก็ไม่มีนะคะ
แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยเราก็ไม่รู้มันจะเกี่ยวกันไหมเนาะ
เราก็ฝันว่ากระเป๋าเงินเราหายหมดเลย

เราก็ใจไม่ดีหรอกเนอะแต่ว่าเราก็ไม่รู้คิดว่าอันนี้
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกันไหมว่าพี่เราจะเสียเนอะ
ไม่คาดคิดครับไม่มีลางบอกเหตุล่วงหน้าด้วย
ค่ะ สาเหตุการตายอย่างที่บอกครับเป็นไปได้ไหม
ความดันมันกำเริบตอนที่เข้าห้องน้ำ
แล้วหมดสติแล้วก็ไปเลยแล้วไม่มีใครเห็น

ส่วนร่างครับจากนี้ไปก็จะนำกลับไปบ้านเกิด
โคราช ลูกเมียก็คงจะรอรับร่างอยู่ที่นั่น ค่ะ